มีครอบครัวนึงค่ะตัวคุณพ่อเนี่ยไปได้น้ำยาขจัดกลิ่นในห้องน้ำ
มาจากที่ทำงานคุณพ่อก็เลยจะเอามาทดลอง
แต่ว่ากรอกใส่ขวดน้ำผลไม้แล้วเอากลับมาบ้าน
วางไว้หลังบ้านไม่บอกไม่กล่าวใคร อืม
ด้วยความหวังดีครับเอาใส่ตู้เย็นเลยค่ะอืม
ลูกชายอายุสิบสองโทรหาแม่ว่าน้ำผลไม้กินได้ไหมอ่า
บอกอ๋อของพ่อกินได้พอกินไปเท่านั้นแหละคุณผู้ชม
ต้องส่งโรงพยาบาลต้องล้างท้องอะ เนี่ยค่ะ แม่ก็นึกว่าน้ำผลไม้
ใช่แม่ไม่รู้ไงเพราะพ่อไม่บอกแล้วแม่บอกว่าขวดมันก็ยังดูใหม่ใหม่
เหมือนไม่เคยเปิดแม่ก็เลยอะหวังดีใส่ตู้เย็นเนี่ยครับ
เหตุการณ์นี้นะคะถูกเปิดเผยโดยเพจเฟซบุ๊กอปพรเขตบางบอนค่ะ
โพสต์เตือนภัยนะคะสำหรับผู้ปกครองอย่าเอาน้ำยาทุกชนิด
ใส่ขวดน้ำไว้ที่บ้านเด็ดขาดเพราะเด็กไม่รู้ว่าเป็นน้ำยาอะไร
อาจจะยกมาดื่มจนเป็นอันตรายได้ เจ้าหน้าที่อปพรเขตบางบอนได้รับแจ้ง อืม
ว่ามีเด็กชายอายุสิบสองค่ะกินน้ำยาขจัดกลิ่น
ในห้องน้ำเหตุการณ์เกิดขึ้นในคอนโดมิเนียมซอย
อินทปัตสิบเอ็ดถนนเพชรเกษมหกสิบเก้านี่โชคดีนะคะ
เจ้าหน้าที่นำเด็กชายวัยสิบสองส่งโรงพยาบาลได้รวดเร็ว
แล้วก็ล้างท้องได้ทันนะคะก็นำน้องส่งโรงพยาบาลราชพิพัฒน์
เป็นคนที่ไปถึงที่เกิดเหตุเป็นคนแรก
ก็บอกว่าได้รับแจ้งจากแม่บ้านของคอนโดในช่วงเย็นวันจันทร์ที่ สิบเก้า สิงหาคม
ว่ามีเด็กกินน้ำยาขจัดกลิ่นในห้องน้ำเข้าไปกินไปครึ่งขวดนะคะ
ตอนนี้เด็กคลื่นไส้ อาเจียน วิงเวียนศีรษะก็เลยรีบส่งโรงพยาบาล
จากการสอบถามเด็กชายวัยสิบสองคนนี้นะคะเขาบอกว่ากลับมาจากโรงเรียนค่ะ
เห็นว่าในตู้เย็นมีน้ำผลไม้ยี่ห้อหนึ่งแช่เอาไว้ เด็กอะเนาะเขาก็อยากกินนะคะ
ก็โทรศัพท์ไปถามแม่แม่ขายของอยู่ก็ถามแม่ว่าน้ำผลไม้ในตู้เย็นของใคร
แม่บอกว่าของพ่อพ่อซื้อมากินได้เลยลูกนี่ ลูกก็เลยกินไง
แต่พอกินไปปุ๊บรู้สึกผิดปกติก็เลยรีบลงมาด้านล่างของคอนโด
ให้แม่บ้านช่วยดูแม่บ้านบอกว่ามันไม่ใช่แล้ว
เพราะว่าน้ำที่อยู่ในขวดน้ำผลไม้อันนี้มันไม่ใช่น้ำผลไม้
น่าจะเป็นน้ำยาขจัดกลิ่นก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วก็นำเด็กส่งโรงพยาบาล
มีสติถามตอบรู้เรื่องยังยังลงมาบอกว่าเนี่ยหนูกินน้ำยาอะไรกัน
ไม่รู้กับป้าป้าที่ดูแลตึกด้านล่างว่าหนูกินน้ำยาอะไรไปไม่รู้
ไม่ไม่หมดคือจิบเข้าไปพอดีเกิดอาการแบบ แสบแสบร้อนไงแสบร้อน
แล้วก็คือเด็กเป็นคนที่ว่าทานระวังจิบไม่เยอะจิบไม่เยอะครับไม่เยอะ
แล้วก็ได้มีการอาเจียนออกมาบ้างบางส่วน
อืมยังดีนะกินเข้าไปไม่เยอะมากแล้วก็เป็นแบบขวดเล็กอะค่ะ
ล่าสุดนะคะอาการของเด็กชายวัยสิบสองคนนี้คุณหมอก็ล้างท้องนะคะ
แล้วก็ยังต้องนอนดูอาการอยู่ตอนนี้เด็กก็อาการดีขึ้น
ฉีดยาเคลือบกระเพาะให้อนุญาตให้กลับบ้านได้แล้ว
คุณแม่ของน้องให้ข้อมูลกับเราแบบนี้นะคะ
คุณแม่จันเพ็ญอายุสามสิบแปดปีครับบอกว่าสามีไปได้
น้ำยาขจัดกลิ่นในห้องน้ำเนี่ยค่ะมาจากที่ทำงาน
อืม จะเอามาทดลองใช้ สามีก็เลยเอาน้ำยาเนี้ยกรอกใส่ขวด
เป็นขวดน้ำผลไม้เอามาวางไว้ที่โต๊ะกินข้าวหลังบ้าน
ตัวภรรยาบอกว่าเออก็มาเห็นดูที่ขวดเปิดขวดดูน้ำเป็นสีแดง
แล้วสีน้ำกับสีขวดเป็นสีเดียวกัน ก็เลยสันนิษฐานว่าเออก็น้ำผลไม้นี่แหละ โอ้โห
แล้วขวดก็ใหม่ดูเหมือนไม่ผ่านการแกะมาก่อน
ก็เลยคิดว่าอ๋อสามีซื้อน้ำผลไม้มาก็เลยหวังดีใส่ตู้เย็นให้ซะเลย
หวังดีว่าเออเผื่อใครมากินจะได้กินเย็นลูกชายขอกินก็เนี่ยค่ะ
ก็เลยต้องนำส่งโรงพยาบาลซะ
กินข้าว เอ่ออยู่อยู่ในบ้านอยู่ข้างๆตู้เย็น ค่ะอยู่บนโต๊ะกินข้าว เราเข้าใจว่าพ่อเขาซื้อมาแล้วลืมใส่ตู้เย็น หลังบ้านเหรอครับ อ๋ออยู่อยู่อยู่บนโต๊ะกินข้าว ครับแล้วเราเข้าใจยังไงครับตอนนั้น
เราก็เลยหยิบไปใส่ตู้เย็นไว้เราเห็นมันวางอยู่
มันดูแล้วว่ามันมันเป็นขวดล็อกอยู่ขวดดีอยู่ขวดมันใหม่เหมือนขวดล็อกอย่างเงี้ยเราก็ดูหลายรอบแล้วว่ามันมันล็อก เปิดน้ำดูไหมคิดว่าน้ำสีเดียวกับตัวสีขวดด้วยหรือเปล่า
น้ำสีแดงขวดสีแดง คือมันสีเดียวกัน
เนี่ยค่ะนางจันเพลคนนี้บอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการจริง
หวังดีนะคือใจเนี่ยกะว่าอ๋อสามีคงซื้อมา
แช่ตู้เย็นเดี๋ยวสามีกลับมาจากที่ทำงาน
จะได้ดื่มน้ำผลไม้เย็นนี่ไง
คือหวังดีไม่รู้จริงค่ะ
แต่นี่ก็ยังถือว่าโชคดีนะคะที่ลูกชายดื่มไปแค่นิดเดียว
โชคดีที่นี่คือน้ำยากำจัดกลิ่นในห้องน้ำ
ไม่ใช่น้ำยาล้างห้องน้ำถ้าเป็นน้ำยาล้างห้องน้ำ
ฤทธิ์มันจะแรงกว่านี้ค่ะแล้วก็อาจจะได้รับอันตรายมากกว่านี้ค่ะ
ก็เป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกคนเลยนะฮะไม่ใช่แค่เด็กเท่านั้นนะฮะ
คือผู้ใหญ่เนี่ยแหละบางทีเราก็ประมาท
บางทีก็มีขวดเหลือแต่ว่าจะใส่อะไรก็ใส่อันนี้แหละ
ใช่บางทีหวังดีขวดจะได้รีไซเคิลใช้ได้บ่อยก็ใส่น้ำยาที่มันแบบมีฤทธิ์แรงอะ
มันอันตราย คนที่น่าจะจำเหตุการณ์นี้ที่สุดก็คือคุณพ่อของน้องเนี่ย